เกิดขึ้นตีสองค่ะ ผู้ชายคนนึงค่ะอยู่ในคลองตอนตีสองที่ชัยนาท บอกหลวงปู่หลวงปู่ช่วยผมด้วยผมโดนมนต์ดำ แล้วแก้ผ้าอยู่ในคลองตอนตีสอง คุณว่าหลอน อืม ฮะครับ อืม อุ้ย
ล่ะ ได้ครับหลวงปู่ ครับ ครับหลวงปู่ ดึงดึงไว้อยู่ใช่ไหมพี่
ผมเห็นแล้วหลวงปู่ ขอบคุณมากครับหลวงปู่ พี่ผมเห็นหลวงปู่
กูเพื่อนมึงเนี่ยไม่ใช่พี่มึงลุกก่อน
เฮ้ยที่ไฟบิ๊กกูจับได้แล้วบิ๊ก อะมึงลุกมามึงลุกมา
เฮ้ยไม่รู้เป็นอะไร โอ้ยไม่ไหวว่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
กูโดนของมา ร้องห่มร้องไห้เลยบอกโดนของมาบอกเห็นแล้ว
ใกล้แล้วหลวงปู่เห็นไหมผมเห็นแล้วหลวงปู่ผมเห็นแล้ว เออ
ไม่ค่ะไม่ใช่หลวงปู่กู้ภัยค่ะหมวกส้มส้มเสื้อเหลืองเหลือง
กู้ภัยค่ะที่ไปช่วยคุณขึ้นมาน่ะหลวงปงหลวงปู่ไม่ได้ไปช่วยนะคะ
โอ้โหแล้วแก้ผ้าล่อนจ้อนเลยอะแล้วบอกพี่พี่จนเพื่อนที่ชื่อบิ๊กบอก
กูเพื่อนมึงกูไม่ใช่ พี่พอรู้เป็นเพื่อนมิกมิกทำได้แล้ว อ้าว
ทำอะไรก่อน คือผู้ชายคนนี้ค่ะลอยคออยู่ในคลองวังไร
ในตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองชัยนาฏตอนตีสอง
แล้วลอยคอเสร็จก็เรียกใหญ่เลยนะหลวงปู่หลวงปู่ช่วยลูกด้วย
ลูกโดนของเนี่ยที่วงแดงเห็นไหมคุณว่าน่ากลัวไหมอะ
แล้วลอยนิ่งอยู่แบบนั้นบางคนเขาตกกระใจนะ
ว่าเอ๊ะคนหรืออะไร เขาบอกเขาโดนมนต์ดำโดนคุณสัย
ตอนแรกกู้ภัยคุยก่อนนะเกลี้ยกล่อมบอกพี่ขึ้นมามันอันตราย
โอ้โหไม่เป็นผลนะคะทั้งขัดขืนแล้วก็ดิ้นรนนั่งพนมมือ
ส่งเสียงร้องโวยวายสุดท้ายกู้ภัยบอกแม่เพื่อความปลอดภัย
และเพื่อที่การทำงานจะได้ไม่ยืดเยื้อเขาฉีกผ้าสีขาวคุณเห็นไหม
เอามามัดมัดมัดเป็นเชือกอะค่ะแล้วก็ลงไปลากตัวผู้ชายนี้
ขึ้นมาได้สำเร็จในสภาพที่เปลือยเปล่าไม่ใส่อะไรเลย
พอเอาขึ้นมาได้ คุณรู้ไหมเขาพูดว่าไง เป็นไงฮะ ว่าไงครับ
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วเนี่ยผมโดนมนต์ดำ
มีคนสั่งให้ผมแก้ผ้าแล้วเดินลงน้ำรู้ตัวอีกทีนี่อยู่กลางคลองแล้ว
ก็เลยร้องเรียกให้หลวงปู่ที่นับถือมาช่วยหลวงปู่มาจริงด้วยพี่
โอ้โห เนี่ยหลวงปู่ยื่นมือมาช่วยดูที่มือของผมสิ
มีรอยที่หลวงปู่มาช่วยผมด้วย ลองฟังเขานะคะ
ผมไม่โกหกพี่ผมรู้สึกได้เลยตอนนั้นนะ
กิดสะกิดตรงนี้เนี่ยพี่เนี่ยนี่ตรงนี้ก็แดงนี่เห็นไหม นี่ผมไม่ได้โกหกหลวงปู่เอาอะไรสะกิดเนี่ย
ไม่งั้นผมจมไปแล้วเนี่ยพี่ อะไรสะกิดอะเดี๋ยวก่อนนะตอนตอนที่ถูกสะกิดนั่นเป็นมือเจ้าหน้าที่
หรือว่าเป็นย่าริมน้ำหรือเปล่าตอนที่ขึ้นมาแล้วโดนสะกิดน่ะ ดิฉันว่ามือเจ้าหน้าที่นี่แหละ
ที่ไปลากเขาขึ้นมา ไม่มีหลวงปู่ลงไปช่วยเลยนะคะถ้าจากภาพคลิปวิดีโอที่เราเห็นเนี่ย โอ้โห
มีแต่กู้ภัยสองคนท่านนี้ค่ะ ลงไปช่วยลากเขาขึ้นมานะคะตำรวจบอกเอางี้
เอาเป็นว่ามนต์ดำหรือหลวงปู่หรือยังไงไปโรงพักก่อนนะเดี๋ยวไปนั่งคุยกันใจเย็นๆ
แล้วดูสิว่าโดนตัวไหนมา แต่เบื้องต้นเขาบอกว่าเขาไม่ได้เมาไม่ได้กินเหล้านะ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะ ถ้าถ้าตรวจร่างกายตรวจเลือดตรวจปัสสาวะ
ไม่ได้โดนตัวไหนมาจริงลองพบแพทย์ นะคะเผื่อจะดูว่าเอ๊ะเขาเครียดหรืออะไรยังไง ครับ
แล้วถ้ามีคนมาช่วยไม่ทันล่ะจะเกิดอะไรขึ้น